คลิปร่างทรงทีนี้ไม่ได้ทรงอยู่กับตัวเองคนเดียวมีการทำร้ายลูกศิษย์
ทำร้ายด้วยการตบแล้วก็มีการถีบเข้าไปที่ใบหน้าด้วยโอ้โห
สร้างเสียงวิพักษ์วิจารณ์สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ
เราไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

ตบดังมากเลยนะ
แล้วก็ถึงขั้นต้องถีบกันเลย

ทำไมร่างทรงจะต้องแสดง
อนุภาพพลานุภาพขนาดนั้นด้วยนะ

พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชนบุรี
ใส่ชุดสีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือลักษณะมาแนวเกรี้ยวกราดเลยอะทั้งตบทั้งถีบหน้าลูกศิษย์ที่เข้ามาหาที่สำนัก ก็มีคนนำคลิปนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความว่าเสียตังค่าครูแล้ว

ขณะที่ล่าสุดแม่โจ๊กหรือร่างทรงพระแม่อุมาเทวี
ก็เลยมีการโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว

นี่เป็นการถีบ ถีบมาออกจากจิตใจคนนั้น
เนื่องจากทำลายพานที่ครูให้ไปบูชา
ก็ขอให้ชมคลิปให้จบก่อน

ยืนยันว่าท่านจะเมตตาอบรมสั่งสอนให้กับลูกศิษย์ที่เคารพสัทธาเท่านั้น
ถ้าไม่เคารพสัทธากันจริงจะไม่มีใครยอมรับได้

สำหรับเพจนี้คนนำไปแชร์หรือโพสต์ด่าใด
ถามพระแม่อุมาเทวีอีกครั้งว่าต้องดำเนินคดีหรือไม่
เพราะที่ผ่านมามีการนำไปแชร์กันเกือบทุกปี
พระแม่อุมาเทวีก็ให้อภัยมาโดยตลอด
ขณะที่คลิปนี้ยังถูกส่งต่อและจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องนะคะ
นี่กำลังพิจารณาว่าใครแชร์ใครโพสต์ต่อหรือใครมาต่อว่าเนี่ย

นอกจากนี้ก็มีอีกคลิปหนึ่งที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์ค่ะ

เหมือนเข้าร่วมพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็มีคนมาร่วมงานจำนวนมากค่ะ

ค่ะก็จัดเต็มนะคะ
นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่าแหมก็แซวเรื่องแต่งหน้าด้วยว่าหมดค่าแต่งหน้าไปเท่าไหร่
สวดเสียงผิดคีย์ก็มีแซวมานะคะผู้โพสต์ก็โพสต์คลิปนี้พร้อมข้อความว่า
ที่สุดแห่งวงการร่างทรง อ่า อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ

เป็นเรื่องของความเชื่อของในส่วนแต่ละบุคคลก็แล้วกัน ค่ะ